มีควันหลงเกี่ยวกับนักแสดงนะคะที่เขายังอิน
ที่เขานะคะก็ได้โพสต์ภาพเล่าเรื่องราวค่ะว่าจากโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ย
พี่ตูนได้นำวิ่งเอาไว้นะคะสามารถเอามาซื้ออุปกรณ์
ให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
รวมไปถึงน้องตัวเล็กด้วยหนูไตตันค่ะ
ที่เคยร่วมวิ่งที่เชียงรายด้วยนะคะ
ก้อยเนี่ยจะประทับใจความน่ารักของน้องขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ก้อยถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งดีกว่า
แล้วก็ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคน
มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกันและกัน
มันเป็นเรื่องโชคดีมากที่
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยเป็น

แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนไปโฟกัส
ถึงเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานหนักมากกว่า

ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะมันเป็นจังหวะที่แบบพอเหมาะพอเจาะพอดี
ในการซื้ออุปกรณ์เข้ากับโรงพยาบาลนะคุณผู้ชม
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะคะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าความตั้งใจของคุณก้อย
ว่าจะรับงานหนังขุนพันสองแค่เรื่องเดียว
โดยก้อยบอกว่าจะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับโปรเจกต์บางอย่างปลายปีนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้งานวิวากับพี่ตูนหรือเปล่าจะใช่งานวิวากับพี่ตูนหรือเปล่านะคะ

ไม่ใช่จะพักเพื่อไปแต่งงานนะคะ
อาจจะยังค่ะยังยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ
ปีนี้มีปีนี้ค่ะก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์สารคดีค่ะของ
จากโครงการเก้าคนละเก้าใช่ค่ะ

ใช่ค่ะที่ถ่ายมาเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็มาร้อยเรียงเป็นภาพยนตร์สารคดี
อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เราต้องการจะส่งต่อการให้
ให้มันต่อยอดไปถึงการช่วยเหลือในครั้งต่อไป

ดีนะถ้าทำเป็นสารคดีเราจะได้เก็บไว้ดู